จากที่เราจะต้องจับตาเกี่ยวกับเรื่องของพายุจะเข้ามาใกล้กับเราไหมเนี่ยนะคะ
คอมปาซุแล้วก็จะส่งผลกระทบลักษณะซ้ำเติม
ปริมาณน้ำในประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยนะคะตอนนี้เราต้องตรวจสอบน้ำก่อนนะคะว่า
เรามีมากเท่าไหร่แล้วโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานค่ะมวลน้ำชีตอนนี้เอ่อ
ล้นตลิ่งนะคะเข้าทั่วหมู่บ้านปลาปัดที่มหาสารคามสูงมากค่ะ
ติดอยู่ที่ชั้นสองของบ้านด้วยค่ะให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ
นี่คือความยากลำบากของการหาทางออกนะครับครับ
น้ำลึกน้ำไหลแรงไม่ไม่ใช่อุปสรรคครับ อุปสรรคคือหาทางไปไม่เจอแล้วก็น้ำไหลแรงแบบตื้นๆนะฮะ

เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นหญิงท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ
ตอนนี้เรารับออกมาจากพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ถึง ชายฝั่งแล้ว
นี่เป็นภารกิจของชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจทางน้ำกู้ภัยเมตตาธรรมและกู้ภัยอุดมเวชค่ะ
หา ทางออกนะครับ นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ไปช่วยเหลือหญิง ท้อง แก่ใกล้คลอดหนึ่ง รายติดอยู่ที่ชั้นสอง ของบ้านค่ะน้ำ ลึกน้ำไหลแรงไม่ ไม่ใช่ อุปสรรคครับ อุปสรรคคือ
นอกจากนี้ก็ต้องอพยพชาวบ้านหมู่บ้านปลาปัดตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามออกมาด้วย
คือจุดนี้น้ำท่วมสูงสองเมตรค่ะถนนถูกตัดขาด
เนื่องจากพนังกั้นน้ำชีขาดประมาณยี่สิบเมตรทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่โดยรอบ
คาดว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงอีกหลังจากนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง เมตรอะค่ะ
ก็เลยต้องนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินเข้าไปปฐมพยาบาลหญิงท้องแก่ใกล้คลอด
และนำตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยค่ะ
ยังอยู่ที่ภาคอีสานค่ะที่ขอนแก่น
เขื่อนอุบลรัฐตอนนี้ก็เร่งระบายน้ำค่ะลงสู่ลำน้ำพองเพื่อที่จะรองรับพายุไลออนร็อก
นะคะประกอบกับน้ำชีจากชัยภูมิไหลลงสู่ขอนแก่นพอดีเลยค่ะ
แม่น้ำพองปริ่มตลิ่งแล้วตอนนี้ไหลลงก็ช้า
เนื่องจากน้ำชีหนุนอยู่ด้วยค่ะส่งผลให้พนังกั้น สาม แอล ที่บ้านคุยโพตำบลบึงเนียม
เกิดรอยรั่วหลายแห่งเลยไหลลงที่นาและพื้นที่การเกษตร
ต้องใช้รถแบ็คโฮลค่ะสองคันเอาหินเอาดินเอาตะข่าย
อุดรอยรั่วตลอดทั้งวันเลย
หวั่นที่จะพนังกั้นน้ำจะพังทลาย
และน้ำก็จะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
แต่ก็พบว่า ลำน้ำพองบางจุด

ระหว่างหมู่บ้านคุยโพกับหมู่บ้านบึงสว่างค่ะ
ทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ก็ต้องเร่งโกยดินเสริมพนังกั้นน้ำให้สูงขึ้น

จะได้ไม่ซ้ำรอยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ปีหกสิบเนี่ยน้ำพองเคยท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น

อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขื่อนอุบลรัฐค่ะ

เขื่อนอุบลรัฐปิดประตูระบายน้ำ
เหลือระบายผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเท่านั้น
เป็นการช่วยลดการระบายน้ำค่ะ

เช้านี้เหลือเพียงสิบห้าล้านลูกบาทเมตรเท่านั้น
ตอนนี้ก็ทำให้น้ำพองใต้ประตูเขื่อนแห้งลงทันที
ชาวบ้านออกไปจับปลาออกไปทำมาหากินได้แล้วนะคะ
จากภาคอีสานไปที่ภาคใต้
ภาคใต้ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะคะ
จังหวัดตามริมทะเลฝั่งอันดามัน พังงาค่ะ
วันนี้มีฝนตกหนักมีคลื่นลมแรงด้วย
ส่วนที่ลำคลองและแม่น้ำสายหลัก
ปริมาณน้ำสูงขึ้นน้ำกลายเป็นสีเหลืองด้วยนะคะ
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัด
สั่งเลยค่ะให้หน่วยงานในพื้นที่แปดอำเภอ
เฝ้าระวังอุทธกภัยวาตภัยและดินโครนถล่ม
อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนได้
นอกจากนี้ค่ะจัดตั้งศูนย์อำนวยการ
เฉพาะในการป้องกันและแก้ไขปัญหา
อุทธกภัยวาตภัยและดินโครนถล่ม
แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่บริเวณลาดเชิงเขา
ที่ราบต่ำริมน้ำไหลผ่านและพื้นที่เสี่ยงภัย
ให้ระมัดระวังรวมถึงนี่สำคัญมากนะคะ
จะต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนที่ระนองค่ะตลอดทั้งคืนฝนตกลงมาต่อเนื่องเลย
ทำให้เกิดดินภูเขาถล่มลงมา
เป็นแบบนี้เลยค่ะทับเส้นทางถนนเพชรเกษม
ขาเข้าขาออกที่จะเข้าสู่ตัวเมืองระนองค่ะ
เจ้าหน้าที่เริ่มทำการตักดินภูเขาจำนวนมาก
พร้อมต้นไม้หลายขนาดที่ไหลลงมากับดินภูเขา
ออกจากแนวถนนแต่การทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ
เพราะว่าทำงานไปด้วยฝนตกลงมาด้วยนะคะ
โดยได้ทำการปิดเส้นทางทั้งในส่วนผู้ใช้รถจะออกจากตัวเมืองระนอง
และในส่วนที่จะมาจากพื้นที่อื่น
หรือเพื่อเดินทางไปต่อยังฝั่งอันดามัน และยังไม่คาด
และยังไม่คาดการณ์ไม่ได้นะคะว่าจะสามารถเปิดเส้นทางได้เมื่อไหร่

ตอนนี้นะคะยังคงมีดินเลื่อนไหลลงมาตลอดเวลาทุกครั้งที่มีฝนตกลงมาค่ะ

เจ้าหน้าที่นะคะขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นขาเข้าและขาออกจากตัวเมืองระนอง
ให้ใช้เส้นทางเบี่ยงบ้านหินช้างค่ะ
ฟังแบบนี้นะคะใครที่จะไปตัวเมืองระนองนะคะ
ให้ใช้เส้นทาง เป็นเส้นทางเบี่ยงบ้านหินช้างค่ะ